คุณผู้ชมมาดูกันต่อดีกว่านะคะต้องบอกว่า
หน้าร้อนต้องยกให้เมืองไทย แต่น่ารักกว่าใครก็คือเธ อ โอ้โหหล ค่ะ อั้ม พัชราภาเหรอ
คนเลยคุณผู้ชมซัมเมอร์ร้อนมันมาแล้วนะคะ เราก็ต้องเปรี้ยวเราก็ต้องเฉี่ยวเราก็ต้อง
ต้องสับแล้วก็ต้องบิกินี่ เอาล่ะ เอาล่ะ สีสันสดใสมาเลยคุณผู้ชมในที่สุดอ้ำพัชราภา โอ้โห ไม่ไหวแล้ว
ก็ได้โอกาสโพสต์บิกินี่แล้ว

ต้องบอกว่าแฟนคลับเนี่ยรอลุ้นรอคอยกันมาก
เห็นแบบว่าตั้งแต่ไปทำบุญปล่อยปงปล่อยปูอะไรอย่างนี้
แล้วเป็นไงล่ะคะคุณผู้ชมนี่ซุปเปอร์สตาร์นะคะนอนเอียงมาเลยค่ะ
บิกินี่สีส้มแบบว่าโอ้โหเอวสับเอวแตกเวอร์ค่ะ
แล้วดูบิกินี่ซะก่อนสีส้มมาขนาดนี้ดูท่าโพสต์ซะก่อนคุณผู้ชม
เพียงคอแบบนี้นะคะแล้วก็องศาแบบนี้นะคะ

แจ๊กกะลีนอย่าทำเยอะได้ข่าวว่าคอเคล็ดอยู่ช่วงนี้
ได้แต่ว่าก็จะซ้อมไว้ไงคุณผู้ชมก็คือให้เต็มสิบไปเลยค่ะ
แต่มันยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ยังไงคะพี่
เรามีนางเอกยิ้มสวยมินพิชยาค่ะคุณผู้ชม
ขอต้อนรับซัมเมอร์ด้วยชุดสีส้ม โอ้โหคุณผู้ชม
ซับซ่าสดใสสุดนะคะยืนโพสต์อยู่ริมหาดริมทะเลนี่แหละค่ะ
ท้องฟ้าทะเลแบ็คกราวข้างหลังโอ้โหคุณผู้ชม
ซึ่งแม้ว่านะคะสาวมินเนี่ยเขาจะเอาผ้ามาโพกเอวนะคะ มันก็ปิดความเซ็กซี่ไว้ไม่มิดจริง ค่ะ
เพราะอะไรเพราะเราซูมไงจ๊ะ จริงนะคะเอวสับมากนะคะ
มาต่อที่สาวสวยคนนี้นะคะตอนนี้หัวใจเป็นสีชมพูค่ะ
แต่บิกินี่ของเธอนั้นเป็นสีเหลืองคุณผู้ชมค่ะมันตัดกับผิวขาวจั๊วจริงค่ะ
ไอ้บิกินี่ก็สวยนะแต่ว่ามีคนเข้ามาแซวป่ะ ขนาดเนี้ยข่าววาบขนาดเนี้ย ว่า
ใครถ่ายให้ เอ อ นะคะ ต้องบอกว่ามัน เป็นสี เหลืองมัสตาร์ดค่ะอาลง อาเล็กอะไรอย่าง เงี้ยแบบ เข้ามาส่งแซว บ้าง
นะคะแล้วก็แบบโอ้โหสะดุดตาสะดุดใจจริงนะคะ
เที่ยวทะเลแบบชิลนะคะยังมีความสุขสดใสร่าเริงพักผ่อนเล่นน้ำ
โอ้โหชีวิตสวรรค์บันดา
แจ๊กกะลินไม่ร้องไห้นะทำงานต่อไปแจ๊กกะลิน

ยายแอร์คุณผู้ชมดูหุ่นสิคะ
เหมือนแบบว่า สวยสับมาเลยอะ
แต่ถูกขอแต่งงานเหมือนเปลี่ยนร่างมาเลยอะสวย
คือชุดว่ายน้ำสีส้มแบบวันพีชนะคะ

แต่ต้องยกให้คุณแอร์เลยนะคะว่าโอ้โหหุ่นอกเอวของเธอนะคะ
เล็กพริกขี้หนูนะคะแล้วก็เผ็ดเกินต้านจริง
ริงค่ะ แล้วก็ส่งต่อความสดใสถึงหน้าจอกับคนนี้เลยค่ะ มาครบนะ
นี่เลยแพทริเซียกูดนี่ สีชมพูคุณผู้ชม บานเย็นไปเลย
หวานซ่อนเปรี้ยวมากนะคะโอ้โหคุณผู้ชมอยากกินข้าวโพดหรือว่าอยากกินอะไร
ดูภาพนี้ อ่านะคะเอาเป็นว่าคือสวยมากจริงๆนะคะ ไม่กล้าตอบเลย
โดยเฉพาะชุดเนี่ยเว้าสูงอวดเรียวขาสวยเป็นที่สุดนะคะ
ปิดท้ายอีกคนละกันเดี๋ยวจะแซ่บไม่พอ
มาทวงตำแหน่งแล้วนะคะ คนนั้นก็ได้แก่คุณเมพิชชนา อันนี้มาไกลเนาะ
แบบไม่แคร์อากาศนะคะถึงสวิสเซอร์แลนด์ค่ะซึ่งสาวเมย์ก็ได้โพสต์ชุดบิกินี่นะคะ
สีเหลืองมะนาว สมัยนี้ก็มีสีเหลืองคัสตาร์ดสีเหลืองมะนาวมันแยกย่อยไปอีกนะคะ ถูกต้องสีนี้

จริงมันตัดกับหิมะขาวโพนแบบนี้คือมันดูแพงมากคุณผู้ชม
แล้วบอกเลยนะคะเรื่องหุ่นเรื่องความเซ็กซี่ไม่ต้องพูดถึงค่ะ
เพราะว่าเธอคือเจ้าแม่แห่งความเซ็กซี่อยู่แล้วค่ะ
โลเคชั่นที่ไหนก็เอาอยู่นะคะเซ็กซี่สุดนะคะปลุกพลังเราเลยค่ะคุณผู้ชม
ท่าทางจะไม่ทันข้าวเหนียวหมูปิ้งโอ้โหล่อไปสิบไม้แล้วเมื่อเช้า
ฉันซ้อมแล้วนะคะ ท่าพี่อ้ำแบบเนี้ย เอออย่างเงี้ย แล้วผมมาอย่างเงี้ยเออแล้วเงี้ย อะไรนะ เออ อย่าทะเออ
แต่ตอนนี้คอเคล็ดอยู่เนี่ยอ๋ออย่างนี้อย่างนี้ ได้ไหมได้ไหม ได้ได้ได้ได้เออได้ได้ได้เอียงเอียงคอเอียงคออ่าเอียงคอเอ อได้อยู่ ได้อยู่ เออไม่ได้นะ ปล่อยพี่ อ้ำต่อไปดีกว่านะคะ สวย เออ โอ๊ย เริ่มเป็นนางกวักแล้วนะอย่างเงี้ยนิดนึง น่ารัก ซึ่ง